ข้อมูลที่ได้มาครั้งแรกเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้
หรือมีแผนแบบนี้เนี่ยคือได้มาจากพยานแบบไหนคะ
พยานเทคโนโลยีหรือว่าบุคคลหรือยังไงคะท่าน

แล้วกองปราบไปสงสัยยังไงถึงไปหาบุคคลที่จะเป็นพยานตรงนี้ตั้งต้นเรื่องได้คะ
คือคือขออนุญาตเรียนว่าในการทำงานของฝ่ายสวนกองปราบปรามนั้นนะครับ
เราจะมีการติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับเก่า อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ก็ใน
ในรายนี้นะครับทางเจ้าที่ตำรวจ
กองปราบเราได้ได้ได้จับกุมตัวในโจนะครับซึ่งโจเนี่ย
แล้วก็มีการคือการจับเนี่ยก็จะมีการซักถามอยู่แล้วครับว่า
ทำงานอาชีพอะไรทำอะไรอยู่ไงเคยเข้าคุกไหมอะไรไหมก็เป็นฐานละเอียด
ซึ่งนายโจก็ให้ข้อมูลว่าเพิ่งประกันตัวออกมานะครับ
ประกันตัวออกมาจากเรือนจำแล้วก็ตอบสักถามรายละเอียดก็ได้ความว่าอ้าวเกี่ยวพันกับ
พลโทบัญญินตามที่สื่อหลายแขนงเสนอไปแล้วนะครับ
ค่ะก็คือในกรณีที่ ทนายที่ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันมาก่อนเลยเป็นคนประกันใช่ไหมคะ ครับคือคือคนนั้นมาติดต่อในในในการติดต่อประกันครับมีการพูดคุยกันในเรือนจำระหว่างตัวนายโจกับพลโทบัญญินนะครับหลังจากนั้นก็ มีทนายเข้ามาติดต่อแล้วจากนั้นก็มีการประกันตัวออกมา
กับแผนพันตำรวจโทบัญญินคะ ยังไม่ทราบครับ อ๋อ คือคือมันโป๊ะเชะเองใช่ไหมคะท่านจากการสอบนะคะ ครับครับทางทางกองปราบก็ทางผู้สืบสวนก็ ก็ มีความเชี่ยวชาญในการที่จะซักรายละเอียดแล้วก็ได้ข้อมูลมาในส่วนนี้ครับ แล้วแล้วโดยที่นะตอนนี้เนี่ยนะคะเรียนเห็นเห็น
ตัวด้วยกันนะคะตัวละครแรกก็คือนายโจตัวที่สองคือท็อป
ตัวที่สามคืออดีตสสนครสวรรค์ ตัวที่สี่คือทนายความ
คำถามคือตกลงแล้วคนที่เกี่ยวข้องจริง
เอาเฉพาะพยานบุคคลเนี่ยมีมีทั้งหมดกี่คนคะ
เหนือจากสี่คนนี้มีอีกไหมหรือว่าในสี่คนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องทั้งหมดคะ
ประมาณสิบคนครับเป็นอย่างน้อย มีคนในครอบครัวไหมคะ
ก็มีมีข้อมูลแปะอยู่บางส่วนครับตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาต
ได้ค่ะท่าน ได้ค่ะมีมีเจ้าหน้าที่ที่สังกัดอื่นอื่น ครับผม
ที่เกี่ยวข้องไหมคะ ก็ก็มีข้อมูลอยู่ครับ
มีข้อมูลอยู่ในส่วนนี้ในส่วนของเจ้าที่ที่นอกจาก สี่คนที่กล่าวข้างต้นนะครับ
ก็จะมี ที่ที่จะมีส่วนรับรู้มีส่วนเกี่ยวพันอยู่ครับ ค่ะ
ท่านรองค่ะดิฉันจะถามขอย้ำอีกครั้งดิฉันจะถาม
แต่ว่าท่านบอกแค่ไหนไม่เป็นไรนะคะทีนี้กลับมาที่เรื่องของแผนการต่างๆเนี่ยนะคะ
คือตกลงแล้วเนี่ยสิ่งไหนคือสิ่งที่เป็นแผนแรกสุดเลยที่พันตำรวจโทบัญญินจะใช้คะท่าน
คือคือเนี้ยจากจากที่สื่อนำเสนอไปนะครับสื่อนำเสนอไปเนี่ยก็จะมีที่มีการนำเสนอไปเนี่ย
ก็จะมีทั้งส่วนที่ เป็นสิ่งที่เขา ใช้หรือสั่งการ กับสิ่งที่เขาพูดเป็นทั่วไปนะครับ
จากการจากการที่กองปราบเรารวบรวมข้อมูลเนี่ย
สิ่งที่เขาใช้และสั่งการก็คือเป็นเรื่องของการที่ว่า ให้ชิงตัวระหว่างนำตัวจากเรือนจำ ไปยังศาลจังหวัดพระโขนง
โดยให้ชิงบนทางด่วนอันนี้คือข้อสั่งการค่ะ
มาตรการที่สองหากแผนแรกไม่สำเร็จเนี่ย ก็ ให้จับตัว ภรรยาผู้บัญชาการเรือนจำ
เพื่อบังคับบีบบังคับให้ปล่อยตัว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

นั้นไม่ได้ง่ายเลย ยากมากครับ
เพราะฉะนั้นการที่มีพฤติกรรม
ทำร้ายตัวเองนะครับการทำร้ายตัวเอง
โดยเคยที่มีข่าวว่าจะมีการแขวนคอ
คอฆ่าตัวตายนะครับ
หรือพฤติกรรมที่เราพบ
เป็นลักษณะเหมือนการนั่งคุยและยิ้มคนเดียว
สิ่งสิ่งบอกเหตุเหล่านี้นะครับ

มัน อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราเห็น
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าการที่เขาจะหนี
จากการควบคุมของเจ้าพนักงานได้

การเข้าไปอยู่สถานพยาบาล
ไม่ว่าที่ใดที่หนึ่งครับอันนั้นจะง่ายที่สุด

เพราะฉะนั้นวิธีการที่เขาทำ
หรือสิ่งที่เราเห็นเราก็ต้องเก็บมาพิจารณาว่า

นี้เราไม่ได้วางใจในส่วนนี้เลยครับ
โหเอาเข้าจริงถ้าถ้าฟังแบบนี้คือซึ่ง
ซึ่งเราเราได้ฟังแค่ส่วนที่สามารถออกสื่อได้นะคะ
แปลว่าคือกองปราบเองนี่ทุกมิติเหมือนกันกว่าจะมาถึงจุดนี้
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคือณตอนนี้เนี่ยยังไงก็ต้องมีการตั้งข้อหา
กรณีของการเตรียมทำแผนแหกคุกทำแผนชิงตัว
คือถือว่าความผิดสำเร็จแล้วถูกไหมคะ
เนี่ย เป็นผู้ก่อให้ผู้ เป็นผู้ก่อให้ผู้อื่นกระทำผิดโดยการใช้จ้างวานอะไรต่างๆเนี่ย
ถึงแม้ผู้ถูกใช้แต่ยังไม่ได้ไปก่อเหตุ

ต้องรับโทษหนึ่งในสามของความผิดนั้น
แต่ถ้าใช้แล้วผู้ก่อเหตุไปก่อเหตุจริง
ผู้ใช้ต้องรับโทษเสมือนต่อการคือเท่ากับตัวการที่กระทำผิด
พยานหลักฐานบ่งชี้ว่ามีการใช้แล้วมีการใช้ผู้อื่นมาทำผิดแล้วเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับ ค่ะ
กองปราบกองปราบก็คงต้องมีการกล่าวโทษดำเนินคดีไป
ค่ะท่านรองค่ะชัดเจนมากค่ะเดี๋ยวยังไงเราคุยกันกับแขกรับเชิญในรายการต่อนะคะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลทั้งหมดค่ะรองค่ะ